คุณผู้ชมคะมีเรื่องเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองที่ต้องดูแลเด็กเล็กนะคะ
มีสองเรื่องมาดูเรื่องแรกกันก่อนหนูน้อยคนนี้เนี่ยกำลังหัดคลาน
ถูกเบ็ดตกปลาเกี่ยวปาก ด้วยความไร้เดียงสาเบ็ดตกปลาแบบเนี้ยโอ้โห
สาเหตุเนี่ยนะไปเกี่ยวปากได้ยังไงเดี๋ยวลองมาดูนะคะ
ทีมข่าวเดินทางไปเลยที่บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลโพนสูง
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนายจักรพันธ์บุญคงอายุยี่สิบแปดปี
เป็นพ่อของเด็กนะคะครับพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าลูกสาว
คลานได้ ภรรยาก็เก็บของอยู่ในห้องนอน
ลูกก็คลานเล่นอยู่ในบ้านเด็กแล้วก็คลานจะไปหาแม่
พอไปถึงหน้าประตูห้องไปเจอเบ็ดตกปลาที่หล่นจากกระเป๋า
แขวนเอาไว้ที่ประตูหน้าห้อง เด็กหยิบเล่นค่ะครับ
ด้วยความไร้เดียงสาเด็กไม่รู้ว่ามันคืออะไรหยิบเล่นแล้วเด็กวัยนี้หยิบอะไรได้
ชอบเอาเข้าปาก โอ้โหเอาเข้าปากเลยสักพักน้องร้องเลยนะคะ อ่าใช่
พ่อแม่รีบวิ่งมาดูเบ็ดเกี่ยวปากเลยค่ะรีบนำส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพยุพราชบ้านดุงนะคะคุณหมอก็ผ่าตัดปลอดภัยแล้วนะคะ
นำเบ็ดตกปลาออกมาได้พ่อบอกสงสารลูกสาวมากโอ้โห
ร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดนะคะพอออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ช่วงกลางคืนลูกก็ไม่ร้องไม่เจ็บแล้วก็เลยฝากเตือน
ว่าต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ
เสียงห้อง มาเบ็ดออกจากปากลูกเนี่ยผมก็บ่เข้าใจกัน ว่าเบ็ดมันหล่นลงมา
มันได้ยังไง ครับ สมมือผมก็ย่างไกลก็ผมก็ย่างเบิ่งอยู่เออ ว่าเป็นอย่างที่มันอยู่สูงอยู่นะ ผมก็ระมัดระวัง เบ็ดอยู่ในกระเป๋า มันหล่นลงมา อืม
อยู่แล้วนะเรื่องสมมุติเรื่องเงินเหรียญบาทมื้อนี้ผมก็บอกเขาเลยว่าเจ็บ อืมต้องระวังให้ดีจริงๆนะคะ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะ ก็ต้องเตือนกันนะคะเรื่องนี้เคยพูดกันค่อนข้างบ่อย
เกี่ยวกับเรื่องของไม้เสียบลูกชิ้นที่ปลายแหลมอะค่ะ
ไม้เสียบไอศครีมหรือว่าลูกชิ้นปลายแหลมแบบนี้
ต้องระวังถ้าเกิดให้เด็กกินอาจจะต้องตัดปลายหน่อย
ให้มันไม่แหลมมากเพราะไม่รู้เด็กอาจจะผลัดหกล้ม
แกว่งไปเสียบนู่นเสียบนี่มันมีภาพแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
ครับทีมข่าวของเราพยายามตรวจสอบให้นะคะ
เพราะว่าเป็นภาพที่น่าหวาดเสียวอะค่ะเด็กถูกเหมือนกับ เนี่ย
ไม้อย่างเงี้ย แทงเขาเบ้าตา จังหวะที่กินไอติมแล้ววิ่งเล่น อืม
โอ้โห ทีมข่าวตรวจสอบแล้วว่าภาพภาพนี้ที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ครับไม่ใช่ที่เมืองไทยนะคะที่เวียดนามค่ะ เวียดนามนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่เป็นเหตุการณ์จริงนะคะแต่ไม่ใช่ที่บ้านเรา
เด็กผู้หญิงสามขวบเท่านั้นเองถูกแท่งไอติมแทงเขาที่เบ้าตา
เพราะว่ากินไอติมไปด้วยวิ่งไปด้วยแล้วมันปลายแหลมอะค่ะ
เนี่ยค่ะก็ยาวสักประมาณยี่สิบเซนติเมตรได้
คือเด็กผู้หญิงคนนี้ถือไอติมในมือแล้วก็กระโดดกระโดดพลาดล้ม
โอ้โหแทงเข้าเบ้าตาเลยโชคดีนะคะที่ไม่ได้แทงเข้าจุดที่สำคัญมากคือเฉียด
ไม่ถึงขั้นตาบอดนะคะแต่บาดเจ็บนะคะแล้วก็เห็นภาพมันน่ากลัวไงคะ
แต่เราเบอร์ภาพเอาไว้นะที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลมันน่ากลัวมาก
คือทิ้มเข้าไปในตาเลยอะ ก็มาเตือนกันได้นะฮะ
เพราะว่าที่บ้านเราไม้อย่างนี้เอาไว้เสียบลูกชิ้น

ใช่ไหมซึ่งเด็กก็จะเจอบ่อยนะครับ